ดูสามคลิปจะให้ดูต่อไปนี้
แต่สามคลิปเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ

หนทางสู่ความสงบคือการนิพพาน
แต่ถ้าคนเมากลางหนทางสู่ความสงบคือตารางเท่านั้นจ้ะ
มีคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้นะคะ

นี่ไงคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
ที่ยื่นตัวออกมาจากรถของตำรวจ
แล้วก็โดนใส่กุญแจมือด้วยเนี่ยนะคะ
เออะโวยวายค่ะไม่ยอมที่จะไปโรงพักกับตำรวจ
เรื่องราวเป็นมาเป็นไงทำไมถึงโดนตำรวจจับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่คลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปที่ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็พูดถึงกันเยอะเขาขู่ด้วยเดี๋ยวจะย้ายทั้งโรงพักเลย

จะย้ายตำรวจทั้งโรงพักนะคะแล้วรองโรงพักท้องที่จุดเกิดเหตุ

ค่ะแล้วเอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าเมาแล้วกลางตารางคือ
หนทางแห่งความสงบท้องที่ที่เกิดเหตุสนห้วยขวางจ้า
คลิปนี้เป็นผู้ชายสักประมาณ สามถึงสี่ คนเขาเมาสุราค่ะ
พอเมาสุราปุ๊บพี่เสื้อขาวแกก็เมาแล้วกลางไง
เอะอะโวยวายด่าใส่ตำรวจเพราะว่าพี่แกไม่พอใจที่ถูกตำรวจเนี่ยเรียกตรวจ
แล้วใส่กุญแจมือในคลิปคุณผู้ชมเห็นนะคะว่าเขาทำอะไรบ้าง
ทีนี้หลายคนก็ถามว่าเขาเมาแล้วขับกันเหรอหรือ อย่างไร อืมอืมนั่นสินั่นสิ
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมต้นเรื่องเนี่ยคือ สามสี่คนเนี่ยเขาไปดื่มไปกินกันมา
แล้วเขาก็เรียกรถแท็กซี่ค่ะรถแท็กซี่พาจะไปส่งที่บ้าน
ที่จุดปลายทางที่เขาเรียกไปปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยโดนตำรวจสอนอห้วยขวาง
ซึ่งเขาก็มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดกันอยู่ที่ปากซอย รัชดา
แถวนั้นมีสถานบันเทิงเยอะ เยอะ
แล้วมาเจอลักษณะของคนที่เป็นผู้โดยสารภายในรถ สามสี่ คนที่เมามา
ไม่ยอมให้ตรวจแล้วลักษณะคือมีพิรุษ
ตำรวจเขาก็เลยเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจเขาก็เลยเรียกตรวจ
แล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยค่ะมีอีกคลิปหนึ่งนะนี่คลิปที่สอง
กระทบกระทั่งกันแบบนี้แล้วเพื่อนพยายามห้ามนะฮะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันหน่อยไหมมีเสียงไหมคะ
คลิปนี้แหละที่บอกว่าเดี๋ยวจะย้ายทั้งโรงพัก
เนี่ยเพื่อนที่มาด้วยก็พยายามห้ามนะคะ
แล้วหนุ่มเสื้อขาวเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายตำรวจทั้งโรงพักเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมยังไม่จบมีคลิปหนึ่งค่ะ
ที่โรงพักคลิปที่โรงพักนี่ค่ะ
พามาที่โรงพักแล้ว สงบสติ อารมณ์ ได้ไหมอ่าอ่านี่เพื่อนนะนี่ เพื่อนนะ
ไม่มีเสียงนะคะทีมงานบอก
แต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยคือเห็นชัดเจนนะคะ
ก็ยังไม่หยุดคลั่งยังไม่หยุดโวยวาย
เราก็เลยคุยกับพี่แกคงไม่รู้เรื่องถามตำรวจดีกว่า
ไปถามสิบตำรวจเอกเทียนชัยแก้วพิลา
เป็นตำรวจสายตรวจสอนอห้วยขวาง
คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละค่ะ
ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสี่ครึ่งเมื่อวานนี้
ขณะที่ตำรวจตั้งด่านตรวจอยู่บริเวณปากซอยรัชดาสิบ

แล้วมีรถแท็กซี่ขับมามีผู้โดยสารสี่คนเรียกตรวจ
แต่ปรากฏว่าชายหนึ่งในคนนั้นเสื้อขาวเนี่ย
พี่แกไม่พอใจต่อว่าตำรวจด้วยคำหยาบคาย
ตำรวจเขาก็เลย นี่แหละค่ะจัดการตามกฎหมาย
มี แท็กซี่คันหนึ่งเข้ามาในด่าน ก็จะขอตรวจค้นเรา
ทีนี้ เขาก็ด่าตำรวจครับ โทษนะครับเขาด่าว่าไอ้จะตรวจอะไรเดี๋ยวกูสั่งย้ายทั้งโรงพักจะมีน้องคนหนึ่งที่มาด้วยกันใส่หมวกเขาจะขอโทษแล้วครับเขาขอโทษแล้วก็ขอโทษแทนน้องผมด้วยครับ
ครับเนี่ยบ้านผมอยู่ซอยเจ็ดเอง ผมก็เออจะให้เข้าไป
แล้วเขาก็ด่าไม่หยุด ก็เลยเชิญมาโรงพักตอนจะเชิญขึ้นรถนะมันจะเขาก็ไม่มาครับเขาก็ ปัดป้อง เขาก็แบบผลักอะไรประมาณนี้เราก็เลยใส่เครื่องพันธนาการกุญแจมือครับ

ตำรวจบอกเองนะผมกำลังจะให้เขากลับบ้านแล้ว

กลัวว่าจะมีคำมันไม่เหมาะสม
คำมันหยาบคายออกมานะคะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานล่าสุดค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้นะคะไม่ใช่เมื่อวาน
พันธุ์ตำรวจเอกภูริสจินตรานันเป็นผู้กำกับสนห้วยขวาง
บอกว่าจากการสอบถามเบื้องต้นในคลิปเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยไปดื่มไปกินกันมาแล้วก็กลับบ้าน
ตำรวจเองไม่ได้จะจับอะไรนะคะ
จะนำตัวมาสงบสติที่โรงพัก
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์ตามคลิปค่ะ
ล่าสุดมีการรายงานข่าวเพิ่มเติม
ผู้ชายเสื้อขาวที่ด่าตำรวจรับไปเลยหนึ่งข้อหา

ผู้ชายที่ใส่หมวกแล้วก็ถูกตำรวจ

ลักษณะคือกันตำรวจถูกแจ้งสองข้อหาคือ
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่
ส่วนอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันคือช่วยเหลือผู้อื่นกระทำความผิด
ช่วยเหลือผู้อื่นให้กระทำความผิดทำให้ไม่ต้องรับโทษ
ตอนนี้เห็นบอกว่าทั้งหมดอยู่ระหว่างเจรจาเรื่องของการเสียค่าปรับที่ศาล
หลังจากนั้นก็จะเดินทางมาที่สอนอห้วยขวางกันอีกครั้ง
เพื่อแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษกับตำรวจ
ในสิ่งที่ทำลงไปพอเมาไปแล้ว
ไม่ได้สติก็ทำอะไรมั่วแบบนี้
แล้วก็เป็นคลิปออกมาสุดท้ายก็ขอโทษขอโพยกัน
ปาร์ตี้นี้จำไปอีกนะ